พี่ท็อปพี่ไทยสองกู้ภัยใจพระลงใต้ไปงานบุญใหญ่กันหน่อยคุณผู้ชม
จากงานบุญใหญ่แล้วบอกเลยว่าวันนี้มีตัวเลขมาฝากกันด้วยนะ
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่เดินทางไปที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
ไปร่วมงานบุญใหญ่ที่นั่นเนี่ยเขามีการประกอบพิธีทอดพระป่ามหากุศลระดมทุนสร้างอุโบสถ
จ้า ซึ่งพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์หลังแรกของวัดเขาพระทองนะคะ

กลางพระเกจิอาจารย์หลายรูปมาร่วมพิธี
ซึ่งก็มีประชาชนมาร่วมพิธีแล้วก็มาร่วมทำบุญเยอะมากจนแน่นวัดเลย
แล้วก็แห่แหนขอถ่ายรูปกับพระเอกคู่แฝดใจบุญกันอย่างคึกคักค่ะคุณผู้ชมดูสิ
และที่พลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ

ถูกต้องไปส่องเลขบนแท่นศิลาเริก
ซึ่งเป็นเลขไทยจำนวนหลายชุดเลยนะ

ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ดิฉันไปช้าๆนะ

เลขแปดเก้าและสามหกสองเห็น

ถ่ายหน้าจอไว้ก็ได้แล้วแต่
ท็อปพี่ไทยเปิดใจถึงการมาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้นะ
เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีหลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่าแปดร้อยปีคุณผู้ชม

ใช่ค่ะแต่จนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีอุโบสถเลย
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลิกดีที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากมาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีเรื่องอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นคุณผู้ชม
คือระหว่างทำพิธีเนี่ยจู่ฝนก็ตกลงมาเหมือนเป็นการพรมน้ำมนต์ยังไงอย่างนั้นเลย
แล้วพอเสร็จพิธีปุ๊บฝนหายไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขาเชื่อว่านี่แหละเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
พิธีก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติต่างๆ ที่อำนวยอวยพรนะครับ
สิ่งที่เป็นมงคลให้กับพวกเรา พวกเราก็เป็นสะพานบุญใช่ไหมคุณบิน

เราก็เป็นสะพานบุญให้นะครับ เป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านที่จะมาร่วมกันสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
นี่ล่าสุดเดินทางไปไหว้ตาทองนิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมที่นี่บอกเลยว่าขึ้นชื่อในเรื่องของการให้โชคให้ลาบนะ
หลังจากที่มีชาวบ้านเนี่ยเขามาไหว้แล้วก็สมหวังมาแล้วคุณผู้ชมถูกรางวัลใหญ่กันมาแล้วจ้ะ เช่นเดียวกับพี่จิ้งหรีดขาวค่ะที่ว่างก็ขอมาไหว้แล้วก็เสี่ยงโชคสักนิดนึงนะคะเผื่อว่าจะได้ตัว
ขงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้กันหน่อยกับการล้วงตะค่องนำโชคค่ะคุณผู้ชมนี่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยพี่แกล้วงอยู่สามครั้ง
ครั้งแรกคุณผู้ชมฟังดีนะได้เลขหนึ่งครั้งที่สองได้เลขศูนย์และครั้งที่สามได้เลขห้ารวมกันแล้ว
ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะจ๊ะ เห็นที่นิ่งขนาดนั้นอันนี้คือว่าหุ่นนะจ๊ะหุ่นนะจ๊ะ
บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเบาได้เบาส่วนพวกเรานั้นเมมได้เมม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขเยอะมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จดไม่หวั่นไม่ไหวพี่แจ๊คเนี่ยตลอดใช้เมมเมอรี่ในการจดอยู่ตลอดเวลา

แจ๊กกะลีนใจเย็นๆบันเทิงไทยรัฐของเราดูย้อนหลังได้นะ
ต้องไปติดตามกันด้วยคุณผู้ชม
แน่เลขห้ามาสองข่าวแล้วนะคะ